กรุงเทพมหานครตอนนี้ก็เตรียมที่จะรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
แล้วก็ที่อยู่อาศัยที่บุกรุกพื้นที่บริเวณตามแนวชายคลอง

ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มต้นบริเวณชุมชนหลังกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะครับ
พื้นที่ดังกล่าวตอนนี้คาดว่าปีหน้าจะเริ่มต้นการลื้อถอน
ทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่นั้นก็มีความกังวล
และมีเสียงสะท้อนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยที่กำลังจะถูกลื้อถอน
และเป็นห่วงว่าที่อยู่อาศัยใหม่นั้นจะเป็นอย่างไร

ถามว่ารุ่นแม่ที่เราได้มีทุกวันนี้เพราะอะไร

มีปลาปลูกผักบุ้งผักกระเฉดทำมาหากินอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าเขาจะมาทำเขื่อน

สะท้อนจากชาวบ้านชุมชนหลังกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก

หลังจะต้องยกย้ายบ้านเรือนที่ปลูกลุกล้ำคลองลาดพร้าว
เนื่องจากชุมชนนี้เป็นหนึ่งใน สี่สิบสาม ชุมชน
ที่จะต้องมีการลื้อถอนเพื่อก่อสร้างเขื่อนริมคลองในปีหน้า
ป้องกันน้ำท่วมตามนโยบายของรัฐบาล

ตัวแทนชาวบ้านชุมชนหลังกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก
เปิดเผยว่าชุมชนแห่งนี้มีชาวบ้านอาศัยอยู่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังคาเรือน
ส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจถึงแผนการจัดระเบียบของภาครัฐ

จะได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่
ก่อนโยกย้ายที่อยู่อาศัย

เขาจะมาจริงไหมเนาะจะมาเมื่อไหร่จะมาเดือนไหน
ก็คือยังไม่มีภาครัฐตรงไหนลงมาค่ะ
ชาวบ้านยังมีความกังวลใจพร้อมกับคำถาม
หากย้ายบ้านที่ลุกล้ำคลองขึ้นมา
จะต้องแบ่งเขตแนวอย่างไรกับคนที่อยู่พื้นที่เดิม
รวมถึงระบบสาธารณูปโภค
ในทางกลับกันหากต้องไปอาศัยในที่แห่งใหม่

เพราะประเด็นนี้เกี่ยวเนื่องกับการเดินทางไปทำงาน

กังวลมากตอนนี้เพราะว่าถ้ารื้อแล้ว
เอาชาวบ้านไปอยู่ตรงไหนก่อนแต่เราก็ยังไม่รู้

ว่าให้เราไปอยู่ตรงโน้นให้เราไปอยู่ตรงราบสิบเอ็ด
อะไรคือตัวชี้วัดว่าแน่นอน
แต่จริงแล้วอยากให้ภาครัฐเดิน

เพราะแต่ละคนแต่ละหลังเขาเข้าใจไม่เหมือนกัน
นางพรทิพย์งามสะอาดอายุสี่สิบเจ็ดปีเล่าว่า

ใช้เงิน หกหมื่น บาทซื้อที่ปลูกบ้านหลังนี้อยู่ริมคลอง
เพื่ออาศัยอยู่กับครอบครัวรวมห้าคน

ก็ยินดีปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล
แม้ว่าบ้านหลังใหม่อาจจะคับแคบกว่าเดิมก็ตาม
ก็เสียดายเนอะมันมันคือว่าตรงนี้มันก็
เราก็อยู่มานานมีความผูกพันกับริมคลองมากกว่าใช่ไหมคะ
อยากจะช่วยเหลือว่ามีพื้นที่ขอเยอะหน่อยนึง
เพราะว่าบ้านก็แต่ว่าเนื้อที่เราเยอะใช่ไหมคะ
เขาอยู่เยอะอย่างนี้แคบก็ต้องทำตามเขา
แต่ว่ามันแคบลงไหมก็แคบลง
ความรู้สึกว่าเด็กก็โตทุกวันทุกวัน
แต่ว่าถ้าอยู่ที่อื่นก็จะอยู่ตรงนี้มากกว่าเนอ
พี่มาเพราะเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วอะค่ะ

สิ่งที่ชาวบ้านชุมชนหลังกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก
และอีก ยี่สิบห้า ชุมชนสะท้อนกลับคือ

หลังการจัดระเบียบในครั้งนี้จะย้ายไปอยู่ที่ใด
และใครจะเป็นคนให้คำตอบชัดเจนได้
ก่อนรัฐเข้ารื้อถอนชุมชนริมคลอง
ตามนโยบายการจัดระเบียบของรัฐบาล
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน